คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้นะความหัวร้อนของแต่ละคนเนี่ยมันเริ่มเกินเบอร์ไปเยอะมาก
นนทบุรีหนุ่มคนนึงถอยรถกระบะเข้าบ้านปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์เขากำลังจะแบบขอแทรกนิดนึงนะ
มันพอดีตัวครับขี่ผ่านไปปุ๊บโอ้โหยอมไม่ได้นะคะ
ลงมาด่าด่าไม่พอชักปืนยิงใส่ไปสี่นัดนะคะ
ทำกับกูได้ไงเนี่ยฮะ ทำกับกูได้ไง
แม่เป็นอะไรสิ
ไป ไปเลย

เป็นอะไร

ครับ

โดน
ไม่ต้องอยู่
มึงไม่ได้อยู่ที่นี่

คือขี่รถเบียดขี่รถปาดอย่างนี้หรอ
ปาดเขาบอกปาดเขาอยู่ที่นี่มายี่สิบปี
เขาเป็นใครแล้วมอเตอร์ไซคันนี้เป็นใคร

คือคนที่ดูคลิปเนี่ย

ผู้ชายเสื้อกล้ามสีดำที่ว่าเราเขียนชื่อว่าสารวุฒิเนี่ย
ถือปืนแล้วเดินขู่อย่างนี้เลยมอเตอร์ไซค์คุณ
แล้วนัดแรกยิงเนี่ยเข้าแขน
นี่จังหวะนี้ เนี่ยเข้าแขนเขาไปแล้ว
แล้วยิงขู่อีกสามนัดนั่น นี่นี่อันนี้รู้สึกนัดนี้โดนแขนใช่ไหม อ๋อ นี่นี่ สี่นัดนะคะ แล้วยังไม่จบอีกนะเขาก็พยายามเดิน
พยายามที่จะไม่สู้ไม่เอาอะไรแต่ผู้ชายคนนี้ที่ถือปืนเนี่ยไม่จบด่าบอกไม่ต้องอยู่ที่นี่แล้วไม่ให้อยู่
เขาเป็นเจ้าของซอยหรือเปล่านี่เราก็ไม่แน่ใจอะนะ
แต่เขาก็บอกเขาอยู่มายี่สิบปีแล้วมาปาดเขาได้ยังไงทำอย่างนี้ได้ยังไง
จังหวะนี้ นี่ ถือปืนตามมาอีกถีบมอเตอร์ไซค์ล้มอีก
ถามจะยังไงผมจะเอาของแล้วผมจะไปแล้วครับ
ถ้ายิงจริงตายไปแล้วนะ รู้สึก
ตอนหลังเนี่ยผู้ชายคนนี้ถึงเพิ่งจะรู้ตัว

แต่ก็ยังขึ้นไปด่าเขาอยู่นะปีนขึ้นกระโปรงหน้ารถตัวเอง

ตั้งสติได้เพราะว่าเห็นเลือดเขาไหลออกจากแขนไง

พอตั้งสติได้ว่าเอ้ายิงเขาเลือดออกบาดเจ็บ

ปฐมพยาบาลให้แล้วจะพาไปหาหมอ

ยิงเขาก็ไม่ดีแล้วค่ะคืองงไปหมดค่ะ
คนเจ็บคือคุณฮาริสอายุสามสิบสามปี

แต่ตอนนี้สติกลับมาหาร่างแล้ว

แล้วก็ยังคงโวยวายต่อไป

ใช่ค่ะคนที่ถ่ายคลิปไว้เนี่ย
ก็คือคนที่อาศัยอยู่แถวนั้นนะคะ

ซอยบางรักน้อยหนึ่งทับสิบเจ็ดใช่ไหม

ซอยบางรักน้อยหนึ่งทับสิบเจ็ดครับ
วันนี้ส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่หน่อยค่ะ รอยเลือดยังกองอยู่เลยนะคะ
เป็นหน้าบ้านสามชั้นเป็นทาวน์เฮาส์อะค่ะครับส่วนบ้านของผู้ก่อเหตุปิดเงียบไม่มีใครอยู่
นี่คุณคิดว่าเลือดออกเยอะแค่ไหนอะรอยเลือดเยอะขนาดเนี้ย
เราได้เจอคนถ่ายคลิปครับเขาเล่าบอกว่าตอนนั้นสี่ทุ่มครึ่ง
ผมนั่งอยู่ที่ระเบียงห้องเห็นเลยผมเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเลย
คนก่อเหตุสารวุฒิเสื้อดำกำลังจะถอยรถเข้าบ้าน
แต่มอเตอร์ไซค์ของฮาริสขับแซงซ้ายมาก็เลยเบียดกันนิดนึง
ก็ลงมาแล้วมีปากเสียงกันเล็กน้อยแต่ถ้าตามคำบอกเล่าของคนถ่ายคลิปเขาบอกว่า
เหมือนคุณสารวุฒิเนี่ยจะมึนเมาครับลงมามีปากเสียงกันไม่ถึงหนึ่งนาที
เดินไปหยิบปืนเลยอืมยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดแล้วก็ยิงแขนเข้าไปอีกหนึ่งนัด
ยิงขู่ไปอีกสองนัดจนเขาบาดเจ็บเนี่ยค่ะ ลงรถมาก็ปี่ใส่เลยพี่สักพักนึงก็คนเจ็บก็ถอยถอยตลอดอันนั้นอันนั้นยังไม่เกิดยังไม่ยังไม่ได้
โดนยิงนะพี่ก็คือถอยถอยถอยเขาบอกขอโทษครับพี่เขาพูดเขาพูดอย่างดีพูดพูดพูด ใช่พูดขอโทษตลอดพี่พูดดีตลอดไม่มีหยาบไม่มีด่านัดที่สามก็คือจังหวะ ระยะที่คนเจ็บเขาถอยหลังประมาณเมตร
นี่คือฉลับอีกนิดนึงก็เข้าซี่โครงแล้วพี่ เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อะเป็นการเข้าใจผิดกันนะป้าว่า
ประมาณว่าเขาคิดว่าน้องคนนี้ขี่ตามเขามา
เพราะว่าเวลารถมันจะเลี้ยวเข้าซอยมันจะเหมือนมีรถขี่ตามกันมาไง
แล้วน้องคนนี้เขาก็คงจะขี่ฝั่งนู้นอย่างเงี้
แล้วทีนี้พอบ้านนี้เขามาจอดแล้วเขาจะเข้าบ้านเขา
ก็เหมือนกับเป็นการขี่ตามเข้าใจผิดกันอะไรประมาณนี้
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปที่สพบางศรีเมืองนะคะ
ไปเจอกับแม่ของคนก่อเหตุกำลังเดินออกจากสถานีตำรวจเลยค่ะ
เขาบอกว่าคุณแม่ออกมาเนี่ยสีหน้าเครียดมาก

บอกผู้สื่อข่าวสั้นว่าลูกเครียดหลังจากที่เป็นข่าว
แล้วก็เล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยแม่ก็อยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดที่สามแม่ตกใจรีบออกมาดู
แต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วอะค่ะเพราะแม่ออกมาตอนนัดที่สามแล้วอะ ยิงไปแล้ว

ส่วนพี่สาวของคนก่อเหตุก็เล่านะคะว่า
คุยกับน้องชายน้องชายยอมรับว่าดื่มมาจริง
มาประมาณนึงถึงหน้าบ้านจะเลี้ยวรถเข้าไปจอด
มอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีขี่อ้อมหลังมาเฉียว
ซึ่งน้องชายก็พยายามไล่ให้ไปแล้วเพราะเป็นเหตุเล็กน้อย

น้องชายก็เลยวิตกกังวลรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยเอาปืนยิงขู่ค่ะ

นิดนึงแล้วก็นิดเดียวนะ
ซึ่งพี่ผู้ชายเขาก็มองว่ามันไม่ได้มีอะไรอะ
เขาก็เลยบอกว่าอ้าวมายืนทำไมมาจะเข้าบ้านอะ
หนูจะเข้าบ้านแล้วคุณมายืนทำอะไร
เขาก็ไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า
งั้นไปให้ไปเขาก็ไม่ไป
ไม่ไปเสร็จก็เลยรู้สึกมีเหมือนทะเลาะกันอะไรอย่างนี้แหละ
ก็ตามคลิปแหละแล้วก็เขาก็มีการยิงยิงปืน
เพื่อที่จะแบบไล่ให้ไปอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไม่ไปอีกก็เลยก็เลยยิงลงพื้นแต่มันไปโดนแขนเขา
แต่ว่าข้อมูลก็คือตามที่พี่สาวเขาบอกนะ

ฝั่งคนก่อเหตุบอกว่าเดี๋ยวครอบครัวจะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล

ส่วนประเด็นที่มีการนำเสนอว่านามสกุลดังปืนดุกลางยิงชาวบ้าน

ทางฝั่งครอบครัวคนเกาะเหตุก็บอกว่าไม่เป็นความจริง
นามสกุลอาจจะเป็นที่รู้จักจริงแต่ไม่เคยคุกคามใคร
คนในพื้นที่ก็รู้ว่าน้องชายเนี่ยเป็นคนอัธยาศัยดี

ตำรวจสอบสวนเสร็จก็อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
ใช้หลักทรัพย์สามแสนบาทเป็นเงินสด
ตำรวจตั้งสามข้อหานักค่ะ
คุณผู้ชมส่งมากันรัวเลยว่า
พยายามฆ่าต้องมีแน่มีจริง
โดนพยายามฆ่าโดนพกพาอาวุธปืนโดยไม่มีใบอนุญาต